เหตุการณ์นี้เป็นรถเทรลเลอร์หัวลากเนี่ยนะคะที่ตกมาจากสะพาน
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนห้าทุ่ม

จนถึงตอนนี้ค่ะสิบเอ็ดโมงกว่าเนี่ยนะ
ยังไม่สามารถกู้ซากรถนี้ออกมาได้เลย
เพราะอะไรไฟมันยังดับไม่สนิทเลยค่ะคุณผู้ชม
คือหัวรถพ่วงตกลงไปนะมันระเบิดทันทีเลย

แล้วก็เหตุการณ์นี้คนที่ขับรถเทรลเลอร์หัวลาก
ก็เสียชีวิตด้วยโดนไฟคลอกนะคะ

พื้นที่หมู่หนึ่งตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
รถเทรลเลอร์บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์หัวลากเนี่ยนะคะ
ตกจากสะพานคู่ขนานลอดอุโมงบ้านหน้าควร
แล้วก็ไปอยู่ที่ถนนใต้สะพานเนี่ย
มันสูงสักประมาณสามเมตรนะคะ
ไฟมันก็ลุกท่วมแบบนี้
เจ้าหน้าที่นะเขาต้องเอารถน้ำคุณมาฉีดดับเพลิงห้าคัน
เร่งฉีดน้ำสองชั่วโมงกว่า

ทีนี้ตอนที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ย

ส่วนบริเวณเกาะกลางถนนก่อนจะถึงตัวสะพานเนี่ย

มันมีร่องรอยของรถปีนเกาะกลาง

ก่อนที่จะพุ่งตกลงมาจากสะพานนะคะ

เขาบรรทุกเป็นถาดที่ใส่ไข่ค่ะ
ใส่มาเต็มตู้คอนเทนเนอร์เลย
เดินทางมาจากพรมแดนสะดาว

จะไปส่งของที่นครปฐมนะคะ
แล้วตอนนี้ เจ้าหน้าที่บอกว่า

ยังจอดขวางถนนอยู่ในอุโมงเลยค่ะ

เพราะว่าถาดใส่ไข่มันก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องฉีดน้ำเลี้ยงตลอด
แล้วก็ฉีดมาตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงช่วงเช้า
ไฟก็ยังไม่ดับไม่มอดต้องรอนะคะ
กว่าไฟจะดับสนิทถึงจะเข้าไปตรวจสอบที่รถเทรลเลอร์
แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายออกจากจุดตรงนี้
รวมถึงสิ่งสำคัญต้องไปหาสาเหตุที่ทำให้มันระเบิดขึ้นมาด้วย
ซึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดเป็นคำถามว่าเอ๊ะ
คนขับรถหลับในหรือเปล่าแล้วก็เลยเกิดอุบัติเหตุ
จากการตรวจสอบคนที่ใกล้ชิดกับคนขับเนี่ยนะคะเขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์เนี่ยตัวนายชาคลิปคนขับรถคันนี้เนี่ยนะ
ก็ยังโทรศัพท์คุยกับเพื่อนที่เป็นคนขับรถเทรลเลอร์อีกคันนึงอยู่เลย
เพราะว่าเพื่อนอีกคันนึงเนี่ยเขาก็เดินทางจะไปส่งของที่นครปฐม
ก็ไปส่งพร้อมกันนั่นแหละดังนั้นเขาก็เลยคิดว่า
คนขับรถคันนี้ไม่น่าจะหลับในก็ตัดไปอาจจะเป็นการหักหลบรถคันอื่น
ทำให้รถคันนี้เนี่ยเสียหลักไปปีนฟุตปาดแล้วก็เสียการควบคุมตกลงไปตรงสะพานแบบนี้นะคะ